สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับพูดถึงเรื่องการขายบัตรสำหรับแฟน
ที่อยากติดตามเกมระหว่างไทยกับเวียดนาม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยที่เห็นบนหน้าจอก็คือบัตรในรอบสมาชิกถูกจำหน่ายหมดไปแล้วนะครับ
จะหายไปแล้ว เก้าพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ใบ สนามเนี่ยบรรจุได้ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ใบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณนี้นะครับ
ถึงสองหมื่นนะครับดังนั้นเนี่ย ตั๋วที่เหลืออยู่นะครับก็คือ เก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ใบเป็นรอบรอบปกติ
ซึ่งถ้าตัดโคต้าของเวียดนามออกไปนะครับ สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ใบนะประมาณนี้มันก็จะเหลือ
ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าใบครับตีซะแบบนี้ไปแล้วกันดังนั้นเนี่ยนะครับในรอบปกติ สิบเอ็ด สิงหาคม
มีเวลาไม่มากนะครับเปิดตอนสิบโมงแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดแฟนต้องการแบบนี้เนี่ยอาจจะหมดเลยก็ได้นะครับ
ดังนั้นประเด็นที่ว่าจะมีการจำหน่ายบัตรหน้าสนามไหมในวันแข่งขันจริง
นายพาทิศสุภพงศ์ครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่า
ถ้าเกิดว่าตัวหมดหลังจากการเปิดขายในรอบที่จะถึงนี้นะครับ
จะไม่มีการขายหน้าสนามในวันแข่งขันนะครับ
แต่ว่าบัตรที่ขายไม่หมดจนถึงวันแข่งขันตรงนี้
ก็จะมีการบอกกล่าวล่วงหน้าให้กับแฟนไปรอซื้อบัตรหน้าสนามนะครับ
หรือว่ามีบัตรคืนจากสปอนเซอร์จึงจะนำไปจำหน่ายที่หน้าสนาม
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเกิดขึ้นยากจริงครับ
แต่ถ้าเกิดแฟนบอลท่านไหนนะครับแน่นอนซื้อตัวไม่ทันนะครับ
มีช่องทางในการดูที่บ้านครับ

ก็ต้อนรับการทำงานใหม่ของนักเตะที่อาจจะมีนักเตะหน้าใหม่ติดทีมชาติด้วย
เชียร์สุดใจทางหน้าจอเลยครับ
ส่วนการแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียถือว่าเข้มข้นนะครับ
ตัวแทนของไทยการท่าเรือจะลงแข่งขันในวันนี้
ขณะที่สุภวุฒิเถื่อนกลางครับดาวยิงของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยจากทีมชนบุรีเนี่ยนะครับ
ก็หวังจะระเบิดฟอร์มเก่งให้กับแบงค์ออฟเบรุส แชมป์ฟุตซอลลีกของเลบานอน
หลังจากถูกยืมตัวจากชนบุรีไปร่วมงานในการแข่งขันสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
เพาะกิจซึ่งไทยจะเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับก็จะเริ่มแข่งวันนี้ถึงสิบเจ็ดสิงหาคม
ที่บางเกาะอารีน่าหนองจอกเจ้าอาร์มนะครับที่ยิงประตูให้แบงค์ออฟเบรุษได้แล้ว
เกมอุ่นเครื่องจะประเดิมครับในการช่วยทีมเกมแรกในศึกฟุตซอล
รองแชมป์ฟุตซอลลีกของเมียนมาวันพรุ่งนี้ในเวลาห้าโมงเย็นครับ

เขาก็ติดต่อมาทางจะติดต่อมากับทีมสโมสรชมบุรี
เพื่อยืมตัวเราไปเล่นครับก็ตอนนี้ก็มีความพร้อมครับ
ที่จะไปช่วยให้กับแบงค์ออฟเบรุตจากเลบานอนอย่างแน่นอนครับ
เขายืมตัวไปเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
แล้วก็จะโชว์ความสามารถตัวเองออกมาให้ได้ครับ
เพราะว่าปีนี้เราก็ยังไม่ top form เท่าไหร่ครับ
ผมก็จะเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาให้ได้ครับ
ส่วนวันนี้ส่งใจเชียร์นะครับย้ำอีกครั้งการท่าเรือครับ
แชมป์ฟุตซอลไทยลีกระดูกการที่แล้วที่ได้สิทธิ์แข่งขันในรายการนี้
โค้ชโจมอุดมทวีสุกหัวหน้าภูมิสอนยืนยันครับไม่ประมาท
แม้ว่าตามหน้าเสือจะดูเหนือกว่ามั่นใจนะครับว่าจะเก็บสามคะแนนแรกได้ครับ